ระมัดระวังนะเนื่องจากเบรกเกอร์ยังไม่ได้ตัด

แรกเป็นไงบ้างครับที่เห็น ไม่

โดนโดนแสงไฟ

ฝรั่งยังบอก no no no เลยครับ

ช่วงนี้ว่าไฟไฟฟ้า อ่าฟ้าผ่า
ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างสภาพเขาตอนนั้น สภาพอยู่ในสภาพเดิมเนี่ยฮะอยู่ใน